จากกรณีที่ผู้หญิงคนนึงถูกลูกเขยตัวเอง
กับลูกสาวอะค่ะฆ่าแทงสิบสามแผลแล้วเอาศพไปยัดโอ่งแบบนี้ค่ะ
คือที่ทุกคนเขาสงสัยกันว่าน่าจะเป็นฝีมือลูกสาวและลูกเขยเป็นเพราะว่า

ลูกสาวกับลูกเขยนะคะอุ้มลูกวัยสามเดือน

ไปพร้อมสร้อยคอทองคำสมุดบัญชีเงินฝาก

ต้องรู้เห็นหรือร่วมมือกันหรือต้องเป็นคนก่อเหตุแน่นอน
ผู้ตายคือนางสุวรรณนะคะอายุห้าสิบสี่ปีค่ะ
ถูกแทงสิบสามแผลทิ้งศพอยู่ในโอ่งแดงข้างบ้านนะคะ
ตอนแรกเขาหากันแทบตายว่าเอ๊ะอยู่ไหน
แล้วสุดท้ายไปเอกใจเปิดโอ่งดูค่ะ
ถึงได้รู้ว่าถูกฆ่าแล้วก็ยัดศพอยู่ในนี้
คนก่อเหตุนะคะคือลูกเขยชื่อในสินอายุยี่สิบสามปี
ลูกสาวคือเบียร์แล้วก็ทั้งสองคนอย่างที่บอก
อุ้มลูกสาววัยสามเดือนหนีไปพร้อมกับทรัพย์สินของคนตายอะค่ะ
ญาติบอกว่าคือลูกเขยกับแม่ยายไม่ค่อยลงรอยกัน
เพราะลูกเขยไม่ทำงาน ไม่ทำงานเลย

เรื่องเงินเรื่องทองอะไรพอไปตรวจสอบประวัติดูปรากฏว่าในสินเนี่ย
มีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็ลักทรัพย์ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมด้วย
วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านของในสิน
ลูกเขยนะคะ ที่ตำบลวังน้ำเขียวอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะ
ได้เจอกับน้าของนายสิน นี่ค่ะน้าในสินเล่านะคะบอกว่าหกโมงเช้า
อยู่สินขี่มอเตอร์ไซค์มาหาเธอมาคนเดียวนะที่ไร่ข้าวโพดบอกว่า
เดี๋ยวผมจะขอให้เมียกับลูกผมอยู่ที่บ้านน้าก่อนนะ
ตอนนั้นเธอบอกตกใจมากไม่รู้จะทำยังไงบอกว่าเองไปมอบตัวนะอย่าหนีเลย
ไปฆ่าเขาทำไมอะ ยอมติดคุกไปเถอะรับผิดชอบกับสิ่งที่ทำขึ้น
อย่างน้อยจะได้ออกมาเห็นหน้าลูก ในสินบอกไม่ยังไงก็ไม่มอบตัว
จะหนีจะกบดานอยู่แถวนี้และจะส่งเงินมาช่วยเลี้ยงลูก
ก็กราบไหว้อ้อนวอนเลยล่ะขณะเดียวกันพี่ชายของเธอเนี่ยขับกระบะเข้ามาพอดี
ก็บอกเอ้ยช่วยจับตัวไอ้สินหน่อยบอกไปแบบนี้ไม่ทัน

น้อยวัยสามเดือนลูกของนายสินถูกผ้าห่อวางเอาไว้ที่แคร่ที่บ้าน

คือเหมือนมีไข้ต่ำตัวร้อน
เลยรีบพาเด็กไปที่โรงพยาบาลกำแพงแสน
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจสพกำแพงแสนด้วย

เราก็กลัวเหมือนกันเรายังอยากให้เขามามอบตัว
ไม่ได้เห็นหน้า สองคนพ่อเมีย
เราก็จนปัญญา เที่ยวนี้เขาดื้อมากเลย
สิงหาคมค่ะในสินเนี่ย
โพสต์เอาไว้แล้วก็แท็กเมียก็คือเบียร์ไว้ด้วยนะคะ
บอกผมเป็นคนไม่เอาไหนทำอะไรก็ไม่ถูกตา

คนชอบเราเป็นร้อยคนเกลียดเป็นพัน
แล้วผมต้องทำยังไงถึงจะให้คนชอบผมทั้งหมดครับ
อีกโพสต์หนึ่งยี่สิบสี่สิงหาคมค่ะ
อันนี้จะรุนแรงหน่อย
เป็นอาเฮียอะไรกันนักหนาวะ
ชอบยุ่งกับชีวิตกูจัง
อะมีโพสต์สองโพสต์นี้นะคะ

เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ก็ได้เจอกับลูกพี่ลูกน้องของคนตายนะคะ
ก็พาไปดูที่ห้องนอนของนายสินแล้วก็เบียร์

ส่วนใหญ่ก็เจอเสื้อผ้าแล้วก็อุปกรณ์เด็กเล็กนะคะ

ญาติของคนตายก็คือนางสมหมายเนี่ย
ก็เล่าบอกว่าต้นเหตุของเรื่องนี้น่าจะมาจากเงินห้าพันบาท
คือเงินของผู้ตายหายไปห้าพันบาท
ผู้ตายก็เลยเรียกลูกสาวกับลูกเขยมาคุยถามว่า
ใครเป็นคนทำเอาเงินแม่ไปหรือเปล่า
ถามลูกสาวอยู่หลายครั้ง
เพราะว่าลูกสาวนี่รู้จุดซ่อนเงินดี
ลูกสาวเนี่ยตะคอกกลับบอกไม่ได้เอาไป

แล้วก็เลยเหมือนกับรวมกับร่วมกับสามีทำร้ายแม่
น่าจะใช้มีดทำครัวแทงแม่ไปสิบสามแผลแล้วก็หลบหนีไป

รู้สึกเย็นวาบขนลุก
แล้วก็หันไปมองตรงโอ่งจุดเกิดเหตุ

ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นความรู้สึกอะไรยังไงแบบไหน
ไหม เมื่อสิตายเนี่ยยายยายได้ยินข้างนอกเขาพูด โอ้ตะเผาไว้ เงินหาพันบ่สิน แต่ว่าเมื่อสิตายเพิ่นเลยถามลูกสาวมึงแล้วเงินกูบ่ ได้ยินตาแจ้ว่า
ลูกสาวว่าผู้แม่เลยตอบว่ามึงเบากับมันผัวมึงเอาแต่แกก็ว่าเท่านั้นแม่ธรรมดาศูนย์ให้ลูกก็ตบธรรมดาแม่นบ่ แม่แม่ก็บ่ตีลูกเขยดอกแม่น่ะตี
ด้านญาติของคนตายก็บอกนะคะว่าต้นปีที่แล้วเนี่ย เบียร์กับสินเนี่ยเคยขโมยรถแม่

จนแม่ต้องให้ไปตามเอารถกลับมาคืนให้ค่ะ
ถามว่าพฤติกรรมของลูกสาวแม่ก็คือเบียร์เนี่ยเป็นยังไง
ก็ชอบโทรมาขอยืมเงินครั้งหนึ่งสี่ร้อยมั่งห้าร้อยมั่ง
เขาก็ให้ไปทุกครั้งเพราะก็เห็นว่าเป็นหลานใช่ไหมคะ ครับ
ทีนี้คุณจ๋าเนี่ยก็ได้พูดคุยกับ
แม่ของผู้ตายก็คือยายของเบียร์ยายของคนก่อเหตุอะเนาะ
ก็ให้กำลังใจเพราะว่าคือคุณยายผาเนี่ยแกนอนป่วยติดเตียงอยู่
แกบอกแกเสียใจมากเมื่อวานแกรู้ข่าวแกร้องไห้เลยนะคะ
แกบอกแกอยากให้หลานมอบตัวภาวนาเลยบอกให้หลานมอบตัวเถอะ
ก็เป็นห่วงหลานยังไงมันก็คือหลานก็ยังห่วงหลาน
ห่วงเหรนด้วยเจ้าเหรนตัวน้อยวัยสามเดือนไม่รู้เป็นยังไง
ยายแกบอกเลยนะว่าถ้าหลานยายไม่ไปคบหากับผู้ชายคนนั้นเนี่ย
เรื่องแบบนี้มันก็คงจะไม่เกิดใช่ไหม คิดถึงกะแกยังไม่ได้ดอก
ตาโกรธแล้วนะเขาพาหลานตัวไปชัว ยังไงมามอบดูอยากให้เป็นคนดีกับบ้านเพื่อน
ล่าสุด ได้รับรายงานมาว่าจับตัวสินกับเบียร์ได้แล้วที่นครปฐมนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างนำตัวกลับมาสอบสอบสวนที่สพบรบือเพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ